จ้าเบรกนี้พี่แช่มแช่มรำค่ะมีเพลงใหม่มาฝากแฟนกันด้วยนะคะ
คนใจแตกเอาไปฟังนิดนึงค่ะ
ห่างหายไปจากอัลบั้มกรุณาฟังให้จบนะคะ
อัลบั้มนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
กาลูนาฟังฟังฟังให้จบจบ

เพลงนี้เพลงล่าสุดเนี่ยเป็นการบวกกันระหว่างนะคะ
กรุณาฟังให้จบบวกกับเพลงหัวใจมักง่าย
ก็เลยออกมาเป็นคนใจแตกเลยคุณผู้ชมค่ะ
กลาง ไปฟังเสียงพี่แช่มนิดนึงค่ะ

ล่าสุดเลยนะก็คือคนใจแตกครับ
ตอนนี้ก็คือเปิดตัวนะครับมี เอ็ม วี ให้ดูนะครับ
ตั้งแต่ปลายเดือนเมษานะครับมาเนี่ยก็คือแฟนๆที่รอมาถึงสิบกว่าปี นะ อ่า
ต้องเรียกว่าสิบกว่าปีเลยจากเพลงที่เป็นอัลบั้ม
กรุณาฟังจบเป็นการเขียนเพลงที่ต่อเนื่องมาจากคนที่ยังหัวใจมักง่าย
อย่างหัวใจอักเสบเนี่ย แบบว่าอันนั้นคือเล่นเองเลยฮะ
เอานิสัยตัวตนไปเล่นเลย เราดีใจมากที่เขาไม่เคยลืม ไม่เคยลืมเรา
แม้มันผ่านมาหลายปีแม้การทิ้งช่วงไปสิบกว่าปี
ก็ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยลืมเราเลยทุกคนยังรอและรอเป็นกำลังใจ
บอกเลยนะคะ ติดตามกันได้แฟนๆจ๋าเข้าไปกดติดตามกันเลยนะคะ กับเพลงคนใจแตกยังไงก็โอ้ช่วย
เพิ่มยอดวิวให้พี่เขาหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าถึงใจจะแตก